โลกสองใบก็ว่าเยอะแล้วนี่มันโลกสี่ใบมันยังไงกันนี่
แล้วคือเนี่ยมันเป็นข่าวร้อนออนไลน์กันมาเลยมาโอ้โหเล่นกันทุกช่องคุณผู้ชม
วานนี้ไม่พูดไม่ได้แล้วนะคะคือมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อฟ้า
น้องก็อ้างตัวว่าเออน้องเนี่ยเป็นแฟนกับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มคนนึง
ไปจับได้ว่าผู้ชายครบซ้อนโลกสองใบไม่พออันนี้คูณสองไปอีก
มีสี่คุณผู้ชมค่ะแล้วสุดท้ายค่ะน้องท้อง
พอตั้งท้องมาปุ๊บเห็นบอกว่าเกิดเรื่องเกิดราวต้องไปทำแท้ง
แล้วสุดท้ายผู้ชายทิ้งน้องไปอีกแล้วเรื่องนี้จู่วนไปวนมา
ตัวละครมีชื่อน้องธัญญาอาสยามมาเกี่ยวข้องจะเกี่ยวยังไงเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้ค่ะระหว่างที่น้องฟ้าเนี่ยไปออกรายการดังรายการหนึ่งนะ
รายการพี่หนุ่มพูดถึงวีรกรรมของอดีตแฟนที่เป็นนักร้องลูกทุ่ง
ทั้งครบทรงครบซ้อนอะไรก็แล้วแต่หนึ่งในผู้หญิงที่ครบซ้อนเนี่ยมีนักร้องสาวอักษรย่อทอทง
อันนี้น้องเขาเป็นคนพูดเอง ทั้งมาทิ้งเธอไปหลังจากที่พาเธอไปทำแท้ง ค่ะอืม
อันนี้หมายถึงฝ่ายชายจนท้ายที่สุดน้องบอกว่าน้องจะไม่ทนขอออกมาแฉ
เพราะว่าไม่อยากให้ฝ่ายชายไปทำแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนอีกคุณผู้ชม
แล้วระหว่างที่รายการของพี่หนุ่มเขาไลฟ์อยู่ปรากฏว่าน้องนักร้องทอทงเนี่ยแหละ
ธัญญาอาสยามดูรายการอยู่พอดี
สดสดอยู่พอดีก็เลยเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าพูดใหม่นะคะ
นี่เลิกกันยาไหนก็พลาดมาขนาดนี้ก็ยอมรับให้ตรงคบซ้อนก็คือคบซ้อน
นี่จับได้ว่าไปหากันตอนตีหนึ่งถึงเลิกจบข่าวแล้วน้องธัญญาก็ลงท้ายด้วยคำนี้ว่ากรรม
สั้นกรรมแบบกรรมเวรนะคุณผู้ชมมาแบบนี้คนก็ตกกระใจว่า
ธัญญามาดูเองแล้วแสดงว่าทอทงที่น้องฟ้าเขากล่าวอ้างถึงก็คือธัญญาอาสยามมาสิ
เปล่า แล้วนักร้องลูกทุ่งชายที่เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับน้องธัญญา
เอ้ามันก็คนนั้นล่ะสิ มันก็เอ้ากันไปเอ้ากันมาเอ้า ก็เออก็มีอยู่คนเดียว
คุณผู้ชมยังไม่ทันให้เราได้ต่อสายสอบถามเรื่องนี้กับน้องธัญญา
เจ้าตัวมาไวกว่าไทยรัฐคุณผู้ชมขอชี้แจงเองชัดเลย
เฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์ใดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็ขอโทษไปถึงอาโล่ในรูปคู่นี้แฟนเขานะ
หนุ่มคนปัจจุบันที่ต้องมารู้สึกแย่กับเรื่องในอดีตของเธอด้วย
ส่วนนักร้องลูกทุ่งชายที่ถูกคาดเดาว่าจะเป็นเขาคนนั้นหรือเปล่า
นักร้องลูกทุ่งสายประกวดคนนั้นใช่ไหม
เราก็พยายามติดต่อไปด้วยแต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อได้นะคุณผู้ชมนะ
ใดก็แล้วแต่เสพข่าวด้วยความใจเย็นเย็นหน่อยแล้วกันเนาะ
เม้นอะไรก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน ค่ะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะ
ไปเมนอะไรก็แบบว่าใจเขาใจเรานะ ขอแบบนี้มาฟ้องร้องกันได้นะคะ